ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่กาลสินกันหน่อยนะคะ

ตอนนี้เดือดร้อนหนักมากเพราะว่าครับ
งูจงอางยึดพื้นที่ค่ะ

ที่มันเลื้อยเข้าบ้านบ้างเลื้อยเข้ามาในพื้นที่บ้าง
พอถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่มันถึงมาเยอะแบบนี้ล่ะ
เขาบอกก็มีคนใจบุญที่ไหนไม่รู้แหละซื้อมาปล่อย

แต่ประเด็นก็คือว่าคือข้างป่ามันมีบ้านคนไง
แล้วก็จงอางไง จงอางด้วยไง

เพราะว่าเนี่ยเจองูจงอางอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน
บางส่วนก็เลื้อยเข้าหมู่บ้านไปซุกอยู่ใกล้บ้านเลยค่ะ
แจ้งกู้ภัยมาจับเนี่ยหลายต่อหลายสิบตัว

ชาวบ้านบอกไม่กล้าออกไปทำไร่ทำนาเก็บของป่าเลยไม่เอาเลยกลัว
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าจงอางฝูงนี้เนี่ยนะคะ
เป็นงูที่ถูกนำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่พื้นที่ตำบลนาโก
ซึ่งมีพื้นที่ติดกันกับตำบลกุฎสิมคุ้มใหม่
แล้วงูเนี่ยมันก็เลื้อยลงแหล่งน้ำแล้วก็มาหากินในหมู่บ้านนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกเลยนะคะว่าใครที่เอางูมาปล่อยเนี่ยช่วยรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
อยากให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของชาวบ้านมากกว่านี้ได้ไหม
คุณอยากทำบุญเราไม่ว่าหรอกแต่ว่า คุณทำไมต้องทำบุญด้วยการปล่อยงูด้วยอะ
ถ้าคุณจะปล่อยงูทำไมคุณมาปล่อยในป่าที่มันติดกับหมู่บ้านติดกับบ้านของชาวบ้านอะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแล้วจริงค่ะ
ไม่รู้ว่าเดินหาของป่าอยู่จะไปเหยียบหางจงอางเข้าเมื่อไหร่
หรืออาจจะลงไปในน้ำทำนงทำนาไม่รู้มันจะเลื้อยมาหรือเปล่า
เพราะว่าในน้ำมันก็บางทีมันก็มีหนูนาใช่ไหม
ใช่อยากไปสะดอกเคราะห์ใช่ไหมผมว่ามันจะไปสร้างเคราะห์ให้เขาหรือเปล่า